พาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

โอ้โหประชาชนเขาใจดีใจดี
ยังไงส่งหนี้ไปให้คุณหมอแล้วก็พยาบาล
หน้ากากเทวดา

ส่งหนี้แต่ที่บอกว่านี่น่ะก็คือหน้ากากเทวดา
หน้ากากเทวดาคืออะไรคะ
ที่มันไว้เอาป้องกันพวกเชื้อโรค

ได้มาจากนักศึกษาและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเฉลิม
กาญจนานครศรีธรรมราช

ทำขึ้นมาเป็นหน้ากากกักกันเชื้อโรคแบบนี้นะครับ
หลายคนเนี่ยเขากำลังทำขึ้นมานี่แหละ
แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปด้วยคือ

มีมงกุฎด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เรียกได้ว่าไม่ต้องเป็นนางสาวไทยก็มีมงลงเหมือนกัน
นี่น่าจะเกินสิบแปดมงกุฎแล้วนะคะ
ไม่ใช่สิบแปดมงกุฎที่ไปหลอกลวงใคร
แต่ว่าเป็นมงกุฎที่เอาไว้มอบเป็นเหมือนรางวัล

มหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ

กาญจนะรักษาการผู้อำนวยการ
รวมไปถึงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
ออกมารับมอบหน้ากากเทวดานี้
ด้วยตัวเองพร้อมกับใบหน้าที่มันยิ้มแย้ม
คือกำลังใจมาเต็มจริง

โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้นะ
ทุกคนกำลังต้องการมากอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ
ทุกหน่วยงานทุกโรงพยาบาลแล้วนี่

ไม่ใช่แค่มานั่งปรบมือให้กำลังใจอย่างเดียว
สิ่งที่เขาทำได้เขาก็จะทำให้ก็คือ
หน้ากากแบบนี้บางคนเย็บเป็นหน้ากากผ้าอนามัย

ถูกต้องแล้วคือมีทั้งหน้ากากแบบหน้ากากผ้านะคะ
แล้วก็มีทั้งบางคนก็ส่งหน้ากากอนามัย

ก็มีถุงไม้ถุงมืออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์
แล้วก็ส่งมอบให้ทางโรงพยาบาลต่างด้วยค่ะ

ลักษณะที่เป็นมงกุฎนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาลัยเฉลิมกาญจนานะคะ

ก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกดีแบ่งให้กันนะคะ